เกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดสอง นะคะ ศูนย์กลางอยู่ที่ทางตะวันตกของญี่ปุ่น
ไม่มีรายงานความเสี่ยงเรื่องของซึนามิค่ะ
แต่มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว
รายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดสอง ทางตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ลึกจากพื้นดิน สิบ กิโลเมตร เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีตามเวลาในประเทศไทย
โดยไม่มีรายงานความเสี่ยงการเกิดซึนามิ
ซึ่งระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวล่าสุดอยู่ที่ หกจุด
เป็นการปรับลดระดับลงจากการรายงานในตอนแรกที่ระบุว่าอยู่ที่ หกจุด
แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวทำให้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
และบ้านเรือนในจังหวัดทตโตริบางส่วนเสียหาย
ขณะเดียวกันยังมีบ้านเรือนอีกราว สี่หมื่น หลังไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ
แผ่นดินไหวยังทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดให้บริการรถไฟ
รวมทั้งปิดสนามบินโอกายามาชั่วคราว
เพื่อตรวจสอบความเสียหายของทางขึ้นลงเครื่องบินด้วยค่ะ